สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
เริ่มต้นในค่ำคืนนี้นะครับกับหนึ่งปรากฏการณ์ที่ในระยะวันสองวันนี้
มีการแชร์ในโลกออนไลน์เป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
มีการวิภาควิจารณ์กันไปต่างนานา
ภาพที่เขามีการวิภาควิจารณ์กันนี้เป็นเหตุการณ์อะไร
เดี๋ยวเราไปดูภาพนี้พร้อมกันนะครับ

เป็นลักษณะของพายุที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
คนวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่า

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่านี่คือเหตุการณ์จริงนะครับ
แต่ว่าสีสันที่ปรากฏยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับว่า
เกิดจากการเติมสีเข้าไปหรือเปล่า
ลักษณะอากาศแบบนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ

ภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่รัฐเซาดาโกต้านะครับ
สิ่งที่ทำให้เกิดกลุ่มฝนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ
เกิดจากการที่มีความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ

ไปเจอกับอากาศเย็นที่มาจากเทือกเขาเนี่ยนะครับ

ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ

จะมีลักษณะของลมที่พุ่งขึ้นไปด้านบนลมที่ลงมาด้านล่างนะครับ

ทำให้มีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่
แน่นอนครับใหญ่แบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือ

คือสิ่งที่อาจจะมาพร้อมกับพายุฝนที่เรียกว่าซูเปอร์เซลล์นี้นะครับ
แน่นอนถ้าหากใครไปอเมริกาเจอแบบนี้ก็คงต้องถอยห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ

ระยะนี้ก็ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องเพราะว่า
หากคุณผู้ชมดูภาพรวมเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆเรียงเป็นแถวยาวเลยนะครับ
นี่คือร่องฝนนะครับที่มีการพัดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวบริเวณทางตอนกลางของทะเลจีนใต้นะครับ

มรสุมฤดูฝนนั้นยังคงมีการเหนียวนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราด้วยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง
ภาพรวมทั่วไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนเมืองไทยเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากนี้ครับจากการคาดการณ์ครับพื้นที่ที่ยังคงต้องระวังสถานการณ์ฝนครับส่วนใหญ่นั้นยังเป็นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
นอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับยังคงต้องระวังเรื่องของฝนตกสะสมด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนทะเลนะครับทั้งสองฝั่งตอนนี้คลื่นนั้นสูงประมาณสองเมตรนะครับชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ภาพรวมทั้งหมดเป็นแบบนี้แหละครับดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งติดตามการประกาศเตือนภัย
ทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ